ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา
ถ้าไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม
คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป
สิบอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บ

โอ้ย ยังเร็วเลยอะคำเร็วมาก
จบลงไปแล้วนะฮะจิรักหรือจิรอ
จะรักหรือจะหลอกนั่นเองนะครับคุณตั๊กกะแตนชนระดา
แล้วคำเร็วถ้าร้องธรรมดาปกติก็เร็วอยู่แล้ว
พลิกลิ้นแทบไม่ทันอะและอันนี้คือต้องอาศัยคำให้ถูกต้องและชัด
เป็นเพลงเร็วที่คุณแม่ทิพย์ฟังแล้ว
ไม่ขยับตามจังหวะเลยคุณแม่ทิพย์
ระหว่างที่น้องร้องอยู่คิดอะไรคุณแม่

น่ากลัวมากมีจุดที่กลัวไหมคะปังปอน

ทุกจุดจริงหวาดเสียว

ว่าเขาใจกล้าที่เขาไม่ใช้ตัวช่วย

แล้วพี่ก็ร้องตามนะเพลงนี้พี่ก็ร้องได้ด้วย

แต่น้องเขาฉลาดเขาฉลาดร้อง
คำไหนที่มันเหมือนถ้าร้องเหมือนต้นฉบับคำจะไม่ชัด
น้องเขาก็หยุดหายใจ เพื่อจะร้องให้มันชัดแล้วค่อยไปไล่ตาม
จังหวะได้แล้วไปรวบเอาตรงที่มันคำมันง่ายกว่า ใช่ครับ
ในยกนี้นะคะ ขอให้ผ่านไปได้ทั้งคู่งั้นเชิญพี่เบิร์ตบนเวทีค่ะ
เชิญเลยครับ สองท่านก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับ
โชว์ผลงานกันบนเวทีแห่งนี้สู้กันอย่างเต็มที่เต็มเหนียวเลย
พี่เบิร์ตคิดว่าจะได้ไปทั้งคู่ไหมฮะ ต้องได้ไปทั้งคู่สิครับ
ไปไหนคะ ไปต่อ ไปต่อสิ จะให้ผมกลับบ้านอย่างเดียวเลย
แน่ใจ อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆไม่อยากให้ไปไหนเลยค่ะ เราเสียว
เฉลยแล้วนะพ่อคิดไหมว่าได้เข้าไปทั้งคู่ไหม
ผม ชอบความมั่นใจของพ่อ คุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็เอาใจช่วยทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ให้ผ่านไปได้ถ้าพร้อมแล้วมาครับยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณเบิร์ตกับน้องปังปอน
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เช็คเทปเช็คเทป โอ้ย

เท่ากับว่าทางรายการได้ส่งสัญญาณบอกป๋านุ่ม
ว่าจะต้องทำการตรวจเช็คเนื้อร้องกันอีกครั้ง
ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีการร้องผิดเกิดขึ้นครับ
จากการตรวจเช็คแล้วมีผู้ที่ร้องได้ หนึ่งคน
ร้องผิดหนึ่งคนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้ที่ชิงเงินทุนสะสมสำเร็จหนึ่งคนในยกที่สามนี้

เมื่อป๋านุ่มประกาศออกมาเช่นนี้
เท่ากับว่ามีการชิงเงินเกิดขึ้น
มีเพียงคนเดียวที่จะได้รับเงินทุน สามหมื่น บาทไป
และยืนหยัดอยู่บนเวทีนี้ต่อ
แต่จะเป็นใครนั้นมาลุ้นกันครับ

เบิร์ดครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เอาละครับสถานการณ์พลิกผันนะครับ
คุณพี่เบิร์ตสามารถชิงเงินไปได้ค่ะ
รับไป สามหมื่น บาท ครับ
สำหรับน้องปังปอนก็ร้องผิดนะครับ

ก็รับเงินทุนปลอบใจจากรายการของเรานะครับ
บาทรวมกับที่สะสมอยู่แล้วสองหมื่นบาทนะครับ
วันนี้น้องปังปอนรับไป สองหมื่นห้า

ในส่วนเพลงที่ร้องผิดผิดกี่จุดฮะ
ผิดแค่จุดเดียวเท่านั้นเอง

โห เสียดายจริง
นี่ถ้าเปิดตัวช่วยมาเป็นตัวช่วยคือร้องผิดได้หนึ่งคำก็ได้แล้วเนี่ย
ปอนเสียน้ำตาร้องไห้เพราะว่าเสียใจที่ที่อะไร

ว่าเวลาเฉลยมาแล้วแล้วผิดแค่จุดเดียวเนี่ย
ถ้าปังปอนเป็นลูกพี่เป๊กนะพี่เป๊กจะภูมิใจในตัวปังปอนมากเลย
เพลงมันยากมากครับแล้วหนูใจกล้ามากที่หนูไม่ใช้ตัวช่วย
หนูผิดแค่จุดเดียวมันไม่ใช่เรื่องเสียหายเลย
นี่คือนี่คือสิ่งที่หนูทุ่มเทและฝึกมา
แล้วมันเป็นผลจริงมันเท่และภาคภูมิมาก
ต้องถามคุณแม่ทิพย์คุณแม่อยากจะพูดอะไรกับน้องคะ?

ก็ได้กลับบ้านไปสองหมื่นห้าพันบาทนะครับคุณแม่ทิพย์

ไหนไหนได้แล้วก็ขอประกาศเป็นทางการหน่อยนะครับร้องถูกคนเดียวนะครับ
คุณเบิร์ตชิงเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาทได้สำเร็จครับผม
แล้วก็เตรียมพบกับนักสู้ชิงล้านคนใหม่คนต่อไปที่จะมาเป็นคู่หูกับคุณเบิร์ต
ครั้งหน้าพี่เบิร์ตอาจจะเจอเนื้อคู่ที่จะมีดวงสมพงษ์
แล้วก็พากันประคับประคองไปให้ถึงเงินสองล้านก็เป็นได้
ส่วนน้องปังปอนนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของเยาวชนในบ้านเรา
ที่สละเวลาที่เหนื่อยแล้วนะครับจากการเรียนก็ยังมาทำงาน
ยังมาฝึกเพื่อที่จะช่วยเหลือพยุงครอบครัวถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี

ในใจเราอยากจะช่วยแม่ค่ะ คือแบ่งเบาได้เท่าไหร่จะแบ่งให้หมดเลยค่ะ
ถึงแม่ทิพย์จะไม่ใช่แม่แท้แต่เขาก็เลี้ยงเรามา
แม่แท้ของเราก็มีบุญคุณที่คลอดเรามา
เราก็อยากจะทดแทนบุญคุณทั้งสองฝ่ายค่ะ
คือเขาคิดจะทำอะไรเขาทำได้หมดแม่ก็ภูมิใจในตัวเขา
ค่ะภูมิใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงหนูมาแล้วก็ขอบคุณที่สอนหนูมา
หนูจะทำอะไรแม่ก็ดูแลตลอดขอบคุณมากนะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมรายการของเราแหมเข้มข้นเหลือเกิน
กลับมาติดตามได้ใหม่นะครับดูซิว่าคุณเบิร์ตจะไปได้ถึงยกที่เท่าไหร่นะครับ
จะมีม้ามืดมาอีกไหมนะฮะจะเป็นยังไงก็ติดตามได้ครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้
คุณผู้ชมค่ะชีวิตเกิดมาเพื่อสู้อยู่แล้วค่ะ

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

พลาดไปเพียงจุดเดียวเท่านั้นครับ

ก็ได้เงินสะสมรวมกลับบ้านไปไม่น้อย
ครั้งหน้าคุณเบิร์ตจะยังคงอยู่กับเรา
เพื่อชิงเงินกับนักสู้คนต่อไป
จะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ

ก็ฝากเชียร์พี่เบิร์ตต่อด้วยนะคะ
ขอให้พี่เบิร์ตไปถึงล้านเร็วๆนะคะ

อาการทั้งหมดในการทำงานส่งผลอะไรให้กับสามีบ้าง

ทั้งคู่เคยมีเรื่องราวอดีตอะไรกันไหมคะ

ขาดเธอไม่ได้
หัวใจขอสารภาพ
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
มีหนึ่งคนต้องกลับบ้านนะครับหนึ่งท่านได้อยู่ต่อผู้ที่ได้อยู่ต่อก็คือ